การค้นหาคุณแตงโมนิดาตอนนี้ผ่านมาสิบสามชั่วโมงกว่าเกือบจะสิบสี่ชั่วโมงแล้ว
ปฏิบัติการค้นหาเราเริ่มนับตั้งแต่ที่ตำรวจได้รับแจ้งก็คือตอนห้าทุ่ม
ยังคงปฏิบัติการค้นหาแล้วก็มีการปรับแผนการค้นหาด้วย
ดังนั้นบรรยากาศการค้นหาสดตอนนี้จะเป็นยังไงนะคะ
นี่ค่ะนักข่าวของเรารอพร้อมอยู่แล้วนะคะ
ไปติดตามพร้อมกันจากคุณกฤตภัทรผิวระมนรายงานจากท่าเรือพิบูลสงครามค่ะ
เชิญค่ะ คุณผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อช่วงเช้านะครับ
ทีมกู้ภัยทางน้ำนะครับได้นำกำลังเจ้าหน้าที่นะครับลงไปค้นหาคุณแตงโม
บริเวณแม่น้ำเจ้าพญากว่าสองชั่วโมง
ตอนนี้นะครับก็ยังยอมรับว่ายังไม่มีวิแววที่จะได้พบคุณแตงโมนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งกับผู้สื่อข่าวนะครับ
ว่าช่วงบ่ายนี้จะได้มีการปรับแผนการทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้นำกำลังเรือนะครับ
แล้วก็กำลังเจ้าหน้าที่ออกไปบริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพญา
มีเรือลำใหญ่นะครับแล้วก็มีเรือขนาดเล็ก
รวมไปถึงสปีดโบ๊ทแล้วก็เรือจากหน่วยงานราชการต่างๆนะครับ
หลายลำเลยที่นำลงไปบริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
เป็นการปรับแผนใหม่ในการค้นหา คุณแตงโมนะครับ
ซึ่งเบื้องต้นนะครับหัวหน้าชุดเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
ร่วมกระตันยูครับให้ข้อมูลว่าตรวจสอบพบว่ากระแสน้ำเนี่ย
มีความเย็นแล้วก็ไปทางทิศเหนือนะครับ
ซึ่งจากการประเมินกรอบระยะเวลา
ถ้าปฏิบัติภารกิจค้นหาครบ สิบสอง ชั่วโมง

อาจจะพบตัวผู้ประสบเหตุที่คาดว่า

โดยการค้นหาในช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นการปูพรมนะครับ
จากจุดที่พัดตกซึ่งพิกัดตอนนี้นะครับได้รับแจ้ง
ก็คือสะพานพระรามเจ็ดไปจนถึงสะพานพระรามห้า
คาดว่านะครับรัศมีการค้นหาเนี่ยจะมีการกว้างมากขึ้น สิบ กิโลครับ
ซึ่งเบื้องต้นนะครับในเรื่องของครอบครัวนะครับ
แล้วก็เพื่อนสนิทของคุณตังโมที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะครับ
เรายังไม่ได้รับเคลื่อนไหวของทางครอบครัวนักแสดงคุณแตงโมแต่อย่างใดนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่มูล
นิธิร่วมกับตันยูเนี่ยรวมไปถึงกรมเจ้าท่าแล้วก็ทหารเรือเนี่ย
จะรับผิดชอบในส่วนของภารกิจการค้นหาผู้ประสบเหตุอย่างเต็มที่ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะใช้เวลาอีกไม่นานนะครับ
คิดว่าในกรอบของ สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยร่างน่าจะอิ่มน้ำพอสมควร
เราก็จะอาจจะปรับแผนในช่วงบ่ายเพื่อทำการค้นหาทางผิวน้ำนะครับ
วันนี้เราก็จะวางกำลังด้วยแผนบูรณาการร่วมกันนะครับ

แล้วช่วงต่อไปเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะทำแผนปฏิบัติการ
แล้วก็วางแนวเดิมเริ่มต้นใหม่
เพื่อเป็นลักษณะการปูพรมนะครับ
ในในพื้นที่ที่คิดว่า น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นจากจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ไหลตามกระแสน้ำไป

ก็เลยจากสะพานพระรามเจ็ดมา
แล้วก็มุ่งหน้าสะพานพระรามห้านะครับ

ก็คือจากที่ที่เรายืนอยู่ตรงตรงท่าพิบูลสงครามหนึ่งเนี่ย
มองไปทางทางหน้าน้ำเนี่ย
ให้เปิดเป็นลักษณะ สี่สิบห้า องศาถึง หกสิบ องศาแล้วกันนะครับ

เพราะว่ามีการเข้ามา
ขอความช่วยเหลือบริเวณท่าเรือดังกล่าว

วันนี้นะครับได้มาช่วยอำนวยความสะดวกในพื้นที่ด้วยนะครับ
แล้วก็ได้ฝากถึงคนที่ลุ้นกับข่าวนี้นะครับ
ว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยทำงานกันอย่างเต็มที่ครับ

จึงอยากให้ทุกคนให้กำลังใจกันทุกคนนะครับ
ให้กำลังใจทั้งทีมกู้ภัยแล้วก็ตัวคุณแตงโมด้วยนะครับ
นะครับรวมไปถึงการงดการสร้างเข่า

หรือว่าข่าวลือที่ส่งผลให้การทำงานของเจ้าที่เนี่ย
ซับซ้อนแล้วก็ยุ่งยากมากขึ้นเป็นดีที่สุดนะครับ
พร้อมทั้งบอกว่านะครับหากทีมเจ้าหน้าที่เนี่ยมีโดรนมาเสริมนะครับ
อาจจะเป็นการช่วยการค้นหาได้อีกทางหนึ่งครับ

การค้นหายังดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
มีเจ้าหน้าที่นำกำลังเสริมออกไปทางแม่น้ำเจ้าพญา

คาดว่านะครับว่าเราจะได้พบเจอคุณแตงโมอย่างปลอดภัยอย่างแน่นอนครับ
นี่คือบรรยากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับ
อัธวิทย์ถ่ายภาพกฤตภัทรพิรมน
รายงานสดจากท่าเรือพิบูลสงครามจังหวัดนนทบุรีครับ

นี่คือปฏิบัติการในการค้นหาในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ

ก็คือเรื่องของตำรวจในการสอบปากคำเพื่อน

แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือการไปตรวจหา
สิ่งผิดปกติที่เรือ
เพราะว่าตอนนี้เรือถูกจอดไว้ที่อู่ต่อเรือแห่งหนึ่ง

ค่ะเพราะฉะนั้นติดตามข่าวเที่ยงให้จบเลยนะคะ